มาดูเรื่องของเหตุการณ์ใหญ่จากเมื่อวาน

ใหญ่นี่คือหมายถึงส่งผลกระทบต่อชีวิตคนกรุง

ซึ่งเช้าตรู่ช่วงพามไทม์แบบนี้

ใช่ค่ะเอามาดูสถานการณ์ล่าสุดกันสักหน่อย
สำหรับสภาพการจราจรบริเวณใกล้เคียงสะพานไทยเบลเยียมตอนนี้นะคะถือว่าติดขัดมาก
อันนี้เอาไปดูเหตุเมื่อวานหน่อยที่เขาพยายามซ่อมแซมดูแลเนี่ยนะฮะ
ก็ตำรวจพร้อมกองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
เข้าตรวจสอบบริเวณใต้สะพานเบลเยี่ยม
ค่ะสะพานขอขออภัยนะคะถนนพระรามสี่หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่จุดเก็บถังขยะชั่วคราวใต้สะพาน
นายทิติทรงเจริญกิจผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างและบูรณะกรุงเทพมหานคร
ระบุว่าเหล็กคานสะพานฝั่งขาออกแอ่นตัวเป็นลูกระนาด
ทำให้พื้นผิวการจราจรซุดตัว
ส่วนสะพานด้านขาเข้าได้รับความเสียหายเล็กน้อย
ก็จะต้องประเมินว่าจะซ่อมแซมด้วยวิธีการใดนะคะ
และจากการตรวจของกองพิสูจน์หลักฐานเบื้องต้น
คาดว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากการผู้ใช้รถใช้ถนนนี่แหละ
โยนก้นบุหรี่ลงไป ลงไปตรงช่องว่างระหว่างสะพาน
อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะแบบนั้นเลยเหรอ
และอีกหนึ่งอย่าง กลุ่มคนเร่ร่อนมาทำให้เกิดประกายไฟ ครับ
คือจุดตรงนี้ที่มีวัสดุอุปกรณ์ติดไฟเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เป็นที่เก็บของกรุงเทพมหานครเขาในการเก็บถังขยะ

ถังขยะยังไม่ได้ใช้นะฮะประมาณเกือบสามร้อยถัง ค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีคนโยนก้นบุหรี่ลงมา

เพราะมันเป็นพลาสติกติดไฟได้อย่างรวดเร็ว

หรือถ้ากลุ่มคนเร่ร่อนมาทำให้เกิดประกายไฟ
ก็ทำให้ติดไฟและคิดดูถังขยะพลาสติก
เผาไหม้กันพร้อมกันเป็นร้อยถังเนี่ย

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องเร่งหาข่าว
และที่สำคัญต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ยืนยันนะตำรวจยืนยันไม่ใช่การวางเพลิงอย่างแน่อย่างแน่นอน
เนื่องจากที่เกิดเหตุมีรั้วรอบขอบชิดอย่างแน่นหนา
คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้
แต่ว่ามีการสอบถามพยานไปเบื้องต้นนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปเอาถังขยะ
คือเจ้าหน้าที่ของกรทมนี่แหละจะเข้าไปเอาถังขยะ
พบเห็นคนเร่ร่อนประมาณสี่คนอยู่ในตรงจุดนี้

และจุดที่บอกว่ามีการทำรั้วรอบขอบชิด
บอกว่ามีการตัดเป็นช่องให้คนสามารถลอดเข้าไปได้

มีคนที่สามารถเข้าไปในพื้นที่นี้ได้จริงหรือเปล่า

คือพันธ์ตำรวจเอกเกชกาศนินประดับ

ก็เปิดเผยครับว่าขอให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้เส้นทาง
ถนนสาธรณ์หรือถนนพระรามหนึ่งในช่วงเร่งด่วน

เพราะว่ามันก็ไปติดขัดเส้นอื่นใช่ไหม
บอกว่าหากสะพานฝั่งขาเข้าสามารถใช้งานได้ตามปกติ
จะเปิดเส้นทางจราจรให้วิ่งสวนกันได้
โดยจะมีการประชุมกับกองบังคับการตำรวจจราจร
และก็สถานีตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง

ข้อความที่ส่งมาล่าสุดทางผู้สื่อข่าว
เช้านี้จุดที่ติดขัด
เป็นการตามจากทวิตเตอร์จอสอร้อยนะคะรวมถึงการลงพื้นที่
บอกว่าตอนนี้พระรามสี่แน่นอนติดตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย
สาธรณ์ติดขัดตั้งแต่เช้ามืดเช่นกันนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซอยงามดูพลีตอนนี้ติดยาวเลยค่ะ
ขอดูภาพหน่อยได้ไหมฮะขอดูภาพที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาหน่อยนะครับ
แฟนเพจไทยรัฐทีวีของเราเริ่มส่งทยอยภาพส่งเข้ามากันบ้างแล้วนะครับ
ว่ามีภาพอะไรบ้างอันนี้
คุณมิก ค่ะ คุณมิกซ์ส่งมา คุณมิกครับส่งมาว่ายังไงฮะ
คุณมิกส่งมานี่บอกการจราจรเมื่อวาน

ถ่ายจากตึกไอ้นี่เมื่อวานหรือเมื่อเช้าฮะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้นะฮะ
ก็คือขณะนี้เนาะฟ้าสางสว่างแล้วเนี่ย โอ้โห ติดนะ ติดสิครับผม ใช่ค่ะ ติดไหมคะ
เป็นหลายมุมนะคะจะแสดงให้เห็นว่าโอ้โหขาเข้านะน่าจะเป็นขาเข้านะคะ
นพระรามสี่ฮะเขาบอกว่าติดขัดตั้งแต่เช้ามืดจนมาถึงขณะนี้เลยนะฮะ
ทางด้านสาธรณ์ก็ติดขัดเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซอยงามดูพลี
ติดขัดท้ายแถวยาวเลยนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราบอกว่าเก้าโมงครึ่งผู้ว่ากอทมแล้วก็วิศวกรรมสถาน
แถลงความคืบหน้าการซ่อมสะพานไทยเบลเยี่ยมนี้นะครับ
สาราว่าการกรุงเทพมนครจากนั้นอาจจะเปิดให้ใช้สะพานด้านขาเข้าทันที
เพราะว่าติดขัดจริงพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
เพื่อให้การจราจรสามารถใช้การได้บางส่วนนะ

เราดูว่าเส้นทางการจราจรถ้ามันติดขัดแถวนี้
คุณก็คิดดูแล้วกันตรงสะพานข้ามแยกมันไปทางไหนบ้าง

ไปยังไงบ้างคุณถ้ามาจากพระรามสี่จะเลี้ยวซ้าย
คุณจะต้องออกสาธรณ์ถ้าตรงไปคุณไปหัวลำโพง

ถ้ามาจากทางไหนล่ะหัวลำโพงข้ามสะพานนี้

ไปออกคลองเตยสุขุมวิทย์ต่างอาณา

เลี้ยวขวาไปสาธรณ์ขึ้นตากศิลป์คุณจะติดแค่ไหน

คือตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบนาฬิกา

จะสามารถเดินรถผ่านแยกวิทยุได้ทุกทิศทุกทาง
แต่สำหรับขาออกจะห้ามตรงและห้ามเลี้ยวขวา
โดยให้เลี้ยวซ้ายไปกลับรถ
หน้าสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีแทน
ผมว่ากว่าจะไปตีกับรถได้ก็นาน

แล้วต่อไปออกประตูน้ำคุณว่าติดหนักไหมล่ะ คือปกติแล้วโซนในเมืองขออนุญาตใช้คำว่าโซนในเมืองแบบนี้นะถนนเขาก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วนะคะและปกติปกตินี่ก็ติด อยู่แล้ว ครับสาหัสสากันอยู่แล้ว
คุณถ้าไปสาทรนี่ถนนสาทร มุ่งหน้าแยกวิทยุไปยังไงสามารถเดินรถผ่านแยกวิทยุได้ทุกทางเลยนะคะอันนี้ค่อนข้างดีหน่อยนะคะส่วนถนนวิทยุมุ่งหน้าแยกวิทยุเขาบอกว่าให้ตรงไปก่อนและเลี้ยวซ้ายได้โดยห้ามนะคะห้ามเลี้ยว
ถนนพระรามสี่ขาออกสามารถเดินรถผ่านแยกวิทยุได้ทุกทิศทุกทาง
และขาเข้าห้ามตรงและห้ามเลี้ยวขวาโดยให้เลี้ยวซ้ายไปกับรถหน้า
ส่วนถนนวิทยุมุ่งหน้าแยกวิทยุให้ตรงแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวาไปถนนพระรามสี่
โดยกองบังคับการตำรวจจราจรขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบแบบนี้
และขอแนะนำเส้นทางหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ
เส้นทางพื้นราบแนะนำให้ใช้ถนนพระรามสามถนนนราธิวาสราชนครินท
ถนนพระรามหนึ่งถนนสุขุมวิทและถนนสารสินสองเส้นทางทางด่วนเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงด่านพระรามสี่ถึงหนึ่ง
แล้วก็ด่านพระรามสี่สองโดยแนะนำให้ใช้ด่านหัวลำโพงด่านเพลินจิตแล้วก็ด่านเพชรบุรีตีกลับมาแทนนะครับ
โดยหากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทางจราจรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรหรือบกศูนย์สองหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยววันนี้ฟังการประเมินผลของวิศวกรรมสถาน แล้วก็ทางด้านของกรุงเทพมหานครอีกครั้ง เรื่องการปิดซ่อมแซมและระยะเวลาที่กำหนดแน่นอนในการปิดซ่อมแซมนะครับ